อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันค่ะที่ต้องแกะรอย
เนี่ยเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงถูกฆ่าแล้วก็ห่อด้วยผ้าเอาไปทิ้งที่บ่อขยะลึกแปดเมตร
นี่ล่าสุดคุณผู้ชมคือเตรียมแล้วนะคะออกหมายจับหนุ่มครบซ้อน
แล้วคิดว่าน่าจะไปกบดานที่บ้านเกิดครับเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนเห็นบ่อขยะนี่ไหม
แล้วเห็นศพไหมฮะ ที่วงอยู่เมื่อกี้คุณผู้ชมเป็นผ้านี่ห่อศพอยู่นะ
แล้วเอาจริงคุณสืบสกุลนี่เป็นบ่อขยะใหญ่มากเลยนะคะจากข้างบนลงไปถึงข้างล่างเนี่ย
มันลึกประมาณแปดเมตรและสีเหลืองเนี่ยเป็นผ้านวมผ้าห่มลายการ์ตูน
ห่อศพของผู้หญิงถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ ผู้หญิงที่เป็นศพเนี่ยคือ
มีคนใจร้ายฆ่าแล้วก็เอามาทิ้งตรงบ่อขยะในพื้นที่
อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
คนเก็บขยะเนี่ยพี่ผู้หญิงที่เขาเก็บขยะเขาไปเจอไง
เขาบอกว่าจริงเขาเห็นห่อนี้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วนะ
คนเอามาทิ้งเอาไว้ไม่ได้เอกใจอะไร
พอมาเมื่อวานวันพฤหัสกลิ่นมันเริ่มมาครับ
น้ำเหลืองเนี่ยมันเริ่มออกมาแบบนี้แล้วก็คือ

เชือกที่ผูกผ้าผ้าห่มเนี่ยมันขาดเท้าเด้งออกมาเลย
เป็นจังหวะที่หมาเหมือนกับแบบจะไปกัดจะไปคาบด้วยค่ะ
ทีนี้ก็เลยรู้เลยว่าเป็นศพแน่รีบแจ้งตำรวจ
แล้วหลังจากนั้นนะคะแฟนของคนตายเป็นสาวหล่อ
ชื่อว่านางสาวปียวัลก็มาถึงแล้วก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจนะ

คนนี้คือสาวหล่อที่เป็นแฟนของคนตาย
จริงเขาคบหากันมาเป็นสิบปีแล้วนะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ ยี่สิบหก มกราช่วงสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย
ตัวของนางสาวแอ๋วผู้ตายเนี่ยนะคะ
ขอไปนอนกับลูกติดสามีเก่า ครับ
ทีนี้กลางดึกคืนนั้นก็ติดต่อไม่ได้
พอมาถึงตอนเช้าก็ยังไม่กลับบ้านอีก
นี่ค่ะจนเช้าเนี่ยยี่สิบเจ็ดมกรายังไม่กลับบ้านใช่ไหม
ทางฝั่งแฟนที่เป็นสาวหล่อเลยไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ

ก็ไปแจ้งความในวันรุ่งขึ้น ยี่สิบแปด มกราคมใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งนะผ้าห่อศพที่เป็นผ้าห่มลายการ์ตูน

แฟนของเขาซื้อให้กับผู้ชายที่แอบคบหากันอยู่
แสดงว่าสาวหล่อรู้นะ
ว่าผู้ตายเนี่ยแอบคบกับผู้ชายคบซ้อน

ทีนี้ตำรวจก็สอบปากคำสาวหล่อคนนี้นะฮะ
หล่อก็เปิดเผยข้อมูลออกมาว่า
ผู้ตายหรือแอ๋วหรือว่าแฟนสาวที่คบกันมาสิบปีเนี่ย
คบหากับนายพิษนุหรือนายบอย
ซึ่งเป็นรอปภของโรงงานแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีมหาโพธิแบบลับ

มีรูปด้วยกันแนบชิดกันแบบนี้
มีการโพสต์ภาพและข้อความคุณผู้ชมฮะ
นี่หลายภาพนะแต่จริงก็ไม่เยอะนะ

ชื่อแอ๋วตอนคบกับทางสาวธอมเนี่ย

แต่พอคบกับนายบอยเนี่ย

ถึงนางอ๋อมแอ๋มมันจะดุจะด่า

แล้วก็ล่าสุดโพสต์วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกห้า

เพราะสิ่งที่นางนำมาให้รอดตายแล้ว
พร้อมกับภาพขนมและเครื่องดื่ม

ต่อให้ผู้หญิงจะดุด่ายังไงก็ต้องทน
ฝ่ายชายรอดตายแล้วมีของกินแล้วแบบนี้ นะคะ ใช่ นะฮะนี่ก็เลยเป็นหลักฐานนะฮะว่า สาวชื่อแอ๋วซึ่ง
คนตายเนี่ยก็นอกจากคบสาวธอมมาสิบปีแล้วก็แอบคบหาดูใจกับนายบอยคนนี้ด้วย ใช่อุ้ยคุณทีนี้ตำรวจต้องไปค้นนะ
ห่างจากจุดที่เป็นบ่อขยะประมาณสักหกโลค่ะ
ห้องเช่าอยู่ที่พื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ์

งัดห้องตัดกุญแจแบบนี้
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพตอนที่แบบตัดกุญแจได้นะ
เปิดเข้าไปในห้องเจออะไรรู้ไหม
ขอดูจังหวะที่เปิดเข้าไปตำรวจก็ก็โอ้โห
เจอรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย

แล้วคุณไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ตอนเข้าไปดูในห้องมันมีคราบเลือดด้วย
คราบเลือดอยู่ตรงด้านข้างแล้วก็ด้านหน้ารถ

ผนังห้องก็มีคราบเลือดติดอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะตำรวจพุ่งเป้าไปที่นายบอย
หรือว่านายพิษนุเจ้าของห้องนี้
ว่าเป็นคนฆ่านางสาวแอ๋วและอาจจะฆ่าในห้องนี้แหละครับ
แล้วก็เอาศพไปทิ้งที่บ่อขยะ
ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นหลักฐานมัดตัวนายบอยได้เป็นอย่างดี
ก็คือวงจรปิดทั้งหลายแหล่

ใช่ค่ะไปไล่เวลาดูกันหน่อยนะตั้งแต่ทุ่มสิบนาทีของวันที่ยี่สิบหกมกรา

นี่เห็นไหมคะนางสาวแอ๋วผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
พอขี่มาถึงตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเธอก็เลี้ยวขวาไป
เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยห้องพักของในบอย
คุณชุดที่ใส่นั่นน่ะคือเสื้อดำกางเกงยีนชุดเดียวกับศพที่ถูกพบเลยค่ะ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางสาวแอ๋วก็ขี่รถออกไปตอนสองทุ่มสี่สิบแปดนาที
เดี๋ยวไล่ก่อนนะฮะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะก็เห็นตอนเข้ามา
แล้วคุณผู้ชมดูนะกล้องวงจรปิดจะมีเวลาชัดเจนนะ
สองทุ่มสี่สิบกว่านาทีสี่สิบแปด

ใช่ หลังจากนั้นตอนสามทุ่มสิบสามดูหน่อย
ในบอยใช่ไหม ในบอยนี่นี่มาละขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา ใช่ฮะ

หลังจากนั้นเวลาต่อไปภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือตอนสามทุ่มยี่สิบห้านาทีใช่ไหม
เห็นไหมผู้หญิงนำมาก่อนผู้ชายตามมา
ใช่ค่ะขี่ตามกันมาแบบนี้เห็นแบบชัดเลย
เท่านั้นยังไม่พอมีตอนตีสี่สามสิบเก้านาที
คุณผู้ชมฮะจากสามทุ่มยี่สิบห้าถึงตีสี่สาม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นแต่พอผู้ชายออกมาคุณผู้ชม
เห็นแบบชัดมากเลยนะเหมือนกับมีอะไรสักอย่าง
พันด้วยห่อผ้าห่มสีเหลืองอยู่ข้างหน้าน่ะ ครับ

ศพถูกห่อด้วยผ้าห่มสีเหลืองลายการ์ตูน
ส่วนตัวนายบอยผู้ก่อเหตุขี่แล้วก็ประคองศพ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาตอนตีสี่กว่า
เลี้ยวซ้ายเพื่อไปไหนไปบ่อขยะ
ใช่ แล้วเนี่ยตอนขี่ออกไปแล้วนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าหลังจากตีสี่สามสิบเก้านะ ครับ
เดี๋ยวให้ดูตอนตีสี่ห้าสิบสามในบอยขี่รถกลับเข้ามา
แล้วคุณผู้ชมดูตอนที่ในบอยขี่เข้ามามีไหมมีผ้าห่อเหลืองนั่นไหม
ไม่มีแล้วแปลว่าอะไรเอาศพไปทิ้งแล้ว
คุณผู้ชม สิบสี่ ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบหกอะ
ทีเท่านั้นเองนะฮะที่เขาเอาศพไปทิ้ง
ตอนออกตีสี่สามเก้าตอนกลับเข้ามาแล้วไม่มีห่อศพแล้วคือตีสี่ห้าสิบสามเอาศพไปทิ้งแล้วนะฮะ
เออก็เห็นบอกว่ามันสอดคล้องกับอะไรนะ
บ่อขยะกับห้องพักของในบอยที่บอกว่าอยู่ห่างกันหกกิโล

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะใช้เวลาน้อยไปถึงแล้วก็แบบโยนทิ้งเลย

ซึ่งคุณผู้ชมอันนี้คือคืนยี่สิบหกใช่ไหม
มันมีรายงานว่าในบอยที่เป็นรปภนะโทรไปขอลาออกจากงาน ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องเลย
ใช่ฮะจริงมันมีวงจรปิดอีกภาพหนึ่งนะคุณนะ พอตีสี่ห้าสิบสามกลับเข้าห้องแล้วใช่ไหม

ห้าสามนาทีเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเขาเองออกจากห้องพักและไม่กลับมาอีกเลย

กล้องวงจรปิดจับได้ทั้งหมดนะฮะ
ใช่ทีนี้แม่ของนางสาวแอ๋วผู้ตายเนี่ยคุณแม่วันดีบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งตามจับตัวในบอยที่ฆ่าลูกเนี่ยมารับโทษหน่อย
แม่เนี่ยโอ้โหดูสิคุณแม่ก็แก่แล้วอะ

หาให้เจอคุณหนูเจอแล้วเอาเข้าคุกเลย
รับโทษให้ได้เชียวคนอื่นไม่มีนอกจากไอ้คนนี้
คนนี้จะเพราะว่ามันเคยไอ้นี่ เอารูปมันไว้อยู่
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางตำรวจตำรวจพันธ์ตำรวจเอกพงศ์อนันต์รักษาชาติ

ปิดทั้งหมดแล้วใช่ไหมแล้วเชื่อว่าอันนี้ น่าจะเป็นหลักฐาน
ในการมัดตัว ตำรวจมั่นใจในหลักฐานแล้วนะฮะ
แล้วก็ตั้งแต่เช้าแล้วไปขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้ว
สำหรับนายบอยพิษณุเนี่ยนะฮะ ค่ะแล้วก็คิดว่าตัวในบอยเนี่ย
อาจจะกลับไปที่บ้านเกิดที่สุโขทัยเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวตำรวจต้องตามไปตลอดทั้งวันวันนี้
ต้องตามไปที่สุโขทัยเพื่อที่จะไปตามตัวในบอยมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ใช่ออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ